กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของพ่อศรีจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะสามารถคว้าทุนหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจได้สำเร็จหรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
แม่ยายลูกหลาน สี่ข้อ
คนละข้อเองนะครับพยายามเลือกเรื่องให้ดีดี
แล้วก็ตอบในเรื่องที่เราถนัด ไหวไหม ไหวครับ
สู้ไหม สู้นะ พร้อมไหมครับ สู้ครับ พร้อมครับ
ขอเชิญพ่อศรีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พ่อศรี เดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ดูแล้วพ่อศรีคิดว่า
พ่อตอบเรื่องไหนได้เลือกไว้ก่อนในใจ
และทั้งหมดเก็บไว้ให้คนในบ้าน พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมด

เรื่องที่หนึ่งจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สองข้าวโพด
เรื่องที่สามภาษาไทยป๓
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้ายอดรักสลักใจ

เรื่องยอดรักสลักใจครับ
ทำไมเลือกเรื่องยอดรักสลักใจครับพ่อ

จริงแล้วพี่แอ๋วเนี่ยก็คือคนพิจิตร

รู้ พอที่จะร้องเพลงของพี่แอ๋วได้สักหน่อยไหมล่ะ

อีกหน่อยเดียวเนี่ยคือเพลงอะไรอะ

ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย

ไม่ไม่เคยนอกใจ

ไม่เคยนอกใจแม่ฟังแล้วชื่นใจนะพ่อจ๋า

ก็คือผลงานของยอดรักสลักใจทั้งนั้นเลย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จากเนื้อเพลงทหารใหม่ไปกอง
ทหารไม่ได้ห้อยพระ
ตัวเลือกที่หนึ่งหลวงพ่อแช่ม
ตัวเลือกที่สอง หลวงพ่อทวด
ตัวเลือกที่สามหลวงพ่อโต
ตัวเลือกที่สี่หลวงพ่อปาน
เพลงทหารใหม่ไปกอง ฟังมั่งเป็นบางครั้ง แต่ร้องไม่ได้

ถ้าพร้อมแล้วพ่อศรีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่หลวงพ่อปานครับ
ก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
พ่อศรีผมจะยังไม่เฉลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
พ่อจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่ทอน แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ทอนขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องจังหวัดพิจิตรข้าวโพดภาษาไทยป๓
และบ้านของเราข้าวโพด
ทำไมถึงเลือกข้าวโพดให้แม่มาตอบ
เพราะว่าแม่จะรู้ดี
เอาอย่างนี้นะแม่ต้องรู้นะ ขอให้โชคดีนะครับ

ขอเชิญแม่ทอนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ทำอาชีพหักข้าวโพดมากี่ปีแล้วครับ
ก็สิบกว่าปีได้แล้ว
ผมถามหน่อยสิขั้นตอนที่เราไปทำเนี่ยคืออะไรบ้างแม่
ก็คือว่าหักกระโพด หักกระโพดใส่ตะก้า
แล้วก็ไปใส่กระสอบกระสอบถุงปุ๋ย
แม่เคยสังเกตไหมว่าเข่งนึงเนี่ยได้สักกี่กิโล
เข่งนึงก็ประมาณสิบโลหรือสิบห้าโล
สิ่งที่ถามเนี่ยพยายามให้แม่ทบทวนในเรื่องของข้าวโพดทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นมันคืออาชีพที่แม่ทอนเคยทำมานะครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ในเข่งนี้หรือในตะก้านี้นะครับก็จะมีข้าวโพด
พร้อมเปลือก พร้อมเปลือก
นะครับแล้วก็จะมีเข่งเปล่าให้เพื่อที่แม่จะได้ปอกเปลือกออก
เอาฝักเปล่าเนี่ยใส่เข้าไปในเข่งนู้น
หักไปให้ครบสิบห้าโลเท่านั้นเองนะครับ
พอครบสิบห้าโลแล้วเนี่ยให้ตีละครั้งตีให้แรงเลยแม่
แต่ตอนนี้ว่าถ้าเกิดว่าสิบห้าโลเนี่ยแม่อยากหักคนเดียวหรือว่าอยากให้ได้ผู้ช่วย

อยากได้แฟนกับพี่สาว
อ้าวขอเชิญผู้ช่วยทั้งสองท่านครับ
สำหรับเรื่องนี้คือ
แกะเปลือกข้าวโพดและใยข้าวโพด ออกในจำนวนสิบห้ากิโลกรัม

ช่วยกันนะครับ
เร็ว
ขึ้นทางนะครับ
เวลากำลังเดินไปเรื่อยๆ
ช่วยกันนะฮะ

เร็วต้องแข่งกับเวลาอีก
ใหญ่ไปเลยเร็วเร็ว
เร็วเหลืออีกสี่โลเองพ่อเร็ว เร่งมือหน่อยครับ

ยายฉีกเลยหักเร็ว

สิบห้าพ่อตีละครั้ง

วิ่งคว้าละครั้งผิดละครั้งถูก

พ่อ ผมสังเกตดูนะ

แล้วหักเนี่ยบางทีครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ลูกอยู่เหมือนกันหลายดอกอยู่เหมือนกันนะ

ทำเวลาได้เร็วกว่านี้แล้วล่ะ
ตอนนี้สิ่งที่เราได้นะครับ

ก็หักข้าวโพดไปเรื่อยช้า

แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะ

ว่าจะสามารถทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่นะครับ

แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คือน้องเอ็ม น้องเอ็ม
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเอ็มขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

ขอเชิญน้องเอ็มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ภาษาไทยได้เกรดอะไรครับ

นี่เด็กทำดีต้องได้กำลังใจแบบนี้

และรอหันเรียนหรือยังลูก

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งบรรจุ

ตัวเลือกที่สามบรรทัศน์

คิดว่าถูกแน่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าพร้อมแล้วน้องเอ็มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามบรรทัศน์ครับ

ครับ เลือกแม่ใหญ่ แม่ใหญ่

เอาไม่ใหญ่ใช่ไหม

ตอบครับ เหลือด้วยกัน

บ้านของเราครับ ทำไมเลือกเรื่องบ้าน

ต่อไปครับ แม่จ๋า

น้องเอ็ม น้องเอ็ม ทีวีเครื่องนี้ใช้

เจ็ดปี เจ็ดปี ใครเป็นคนเอา

อยู่มั่งอะ มันเป็นแบบ
ดาวและตุ๊กตูน มีดาว

ถามสำหรับเรื่องนี้คือ

จอทีวีมีสติ๊กเกอร์หัว
ทั้งหมดกี่ดวง ตัวเลือกที่หนึ่ง สามดวงตัว
ที่สองสี่ดวงตัวเลือกที่สาม
ดวงและตัวเลือกที่สี่หกดวง

เราเช็ดถูอยู่เราก็จำของเราได้ของอยู่ในบ้าน

ถ้าพร้อมแล้วยายละเมียดเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่หกดวงครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะยายนะ จ้า
ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อศรีจากจังหวัดพิจิตรกันนะครับว่า
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดไปต่อลมหายใจ
ต่ออาชีพที่เขาจะทำมาหากินได้หรือไม่
กับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จากเนื้อเพลงทหารใหม่ไปกอง
ทหารไม่ได้ห้อยพระองค์ใด